ล่าสุดมีข่าวเมาส์มาอีกนะคะว่า

คุณโน๊ตวิเศษเป็นใครอดีตหวานใจของปูปรายา

กิ๊กกันมาจีบกัน

คราวนี้ไม่รู้จะปลูกต้นอะไรแล้วนะคะต้องบอกเลย
นี่แหละอย่างที่บอกไปข่าวเมาส์ล่าสุดค่ะ
หนุ่มนักธุรกิจไฮโซโน้ตวิเศษรังศรีสิงห์พิพัฒน์นะฮะ
อดีตคนรักเก่าปูปรายา
แล้วเขาเพิ่งเลิกกันด้วยไงสดร้อน

ผู้จัดการส่วนตัวพี่กล้าวสกัดดาวรุ่งเอาไว้ซะก่อน
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าส่วนตัวไม่เคยรู้จัก

เคยเจอกันก็ตามงานแต่นานมากแล้วค่ะ
น่าจะเคยผ่านนานมากแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่มีการรู้จักส่วนตัวใดทั้งสิ้นไม่เคยพูดคุยค่ะ

ไม่น่ามีนะคะไม่น่ามี
จะบอกว่ามีข่าวใหม่ให้ได้ติดตามทุกวันเลยจริง

ใช่ออกมาใหม่ได้ทุกวี่ทุกวันเลย
ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจรักสามเศร้าเราสามคนอะไรแต่อย่างใดเท่านั้นนะคะ

เป็นครั้งแรกออกอิทธิฤทธิ์ค่ะ

ไม่ได้อิทธิฤทธิสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับ

ทำเอากองละครวุ่นวายคือเรื่องมากเรื่องเยอะเหลือเกิน

เพราะว่าแค่นี้ก็จำบทแทบไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่มีไปเวลาเรื่องมากเรื่องเยอะกับใครนะคะ
ส่วนภาพที่ผู้จัดการส่วนตัวโพสต์ลงในอินสตราแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า
วันนี้สาวใหม่เหนื่อยจนแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น
และถามเธอว่าร้องไห้หรือเปล่า

แล้วก็เล่าว่าตอนนั้นออกกำลังกายอยู่
แล้วก็เปิดฟังเพลงประกอบไปด้วยแล้วมันอินอะ

เหงื่อแล้วก็ฟังเพลงเศร้าอยู่กำลังอิน

แล้วก็คือมันเกินหน้าที่นักแสดงไปหน่อยที่จะทำแบบนั้นค่ะ

เป็นคนชอบเปิดเพลงฟังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ

แบบให้กำลังใจตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้ร้องไห้ค่ะแต่แบบพี่ก้าวชอบแกล้งค่ะ

กำลังกายเขาต้องฟังเพลงที่แบบว่าบีบ
เร็วคึกคักจะได้เป็นการกระตุ้นสิคุณ